พาคุณผู้ชมตามพ่อพ่อบีมกับคุณแม่ออย
พาสองแฝดค่ะน้องทีน้องพี
เขาไปออกงานอีเวนต์กันหน่อยคุณผู้ชม
คราวนี้เนี่ยสองหนุ่มแฝดน้องทีน้องพี
ไม่มีงอแงเลยนะคะทั้งน้องพีทั้งน้องทีนะ
ตอนพ่อกับแม่ออยเนี่ยมาสัมภาษณ์ก็นั่งรออยู่ด้านหลัง

น้องทีน้องพีเนี่ยโอ้โหเอ็นจอยมากไม่กลัวอะไรเลย

แต่คือก็คอยสอนอยู่ตลอดนะว่าเนี่ยนี่คือเจ้าเสือนะนี่คือเจ้ายีราฟนะ
ที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้น่ารักเหมือนในการ์ตูนนะต้องระวังด้วย
อันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เขาสอนไว้
ซึ่งตอนสัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยแม่ออยกับพ่อพ่อบีม
ก็โชว์สกิลค่ะอุ้มน้องงูเหลือมไปด้วยคุณผู้ชมดูที่ที่แขนที่มือ
คืองูในงานเนี่ยปลอดภัยไม่มีพิษนะแล้วก็มีคนคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นโนดราม่านะคะ
ส่วนน้องพับพีซุปตาตัวน้อยนั้น
ก็ขออวดสกิลบ๊ายบายทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
เดี๋ยวไปชมช็อตน่ารักกันหน่อยค่ะ อยากไปดูสวนสัตว์ยังคะ
ดูยัง นี่นี่หนูหนูต้อง ร้องเพลงพ่อให้ฟังหน่อย พระพีบอกขอไปดูสวนสัตว์แล้วครับ อ่าพระพี bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อย อ่า bye bye bye bye. bye bye กล้อง bye bye ให้ป้าเอ็มก่อน
กล้องอะ หนู สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ ฝากงานน้องพี่ฝากงาน มันหนักนะลูกมันหนักนะเดี๋ยวมันหล่น ร้องเพลงซ่าสันๆก่อน เอาอะไรหนูจะเอาอะไร ไม่อะเถอะเถอะเถอะน้องพีบอกว่า บอกมาเดินงานเดอะมอลล์ ก็บอกว่า

เห็นเขาเห็นแม่กล้าจับมั้งเขาก็เลย
คือเด็กเขายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรน่ากลัวไม่น่ากลัวอะไรอย่างนี้
คือถ้าเราไม่กลัวแล้วเขาเห็นว่าเราจับได้

น่ารักมากเลยนะครอบครัวนี้นะคุณผู้ชมนะ
ส่วนเรื่องที่พี่บีมให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า
ก็ทำเอาพี่ออยเนี่ยซึ้งใจเลยนะ
ใช่เพราะปกติเนี่ยพี่บีมเขาไม่ได้เป็นคนโรแมนติกอะไรไง
คือไม่คิดว่าจะมีมุมลึกซึ้งเอาใจใส่ขนาดนี้
แล้วที่มีคนคอมเมนต์ชื่นชมนะคะว่า
พี่บีมเนี่ยเป็นสามีแห่งชาติ
และไม่ควรมีคนเดียวในโลก
ออยก็ยิ้มแก้มปริแล้วก็ขอบคุณนะคะ
อวยพรให้สาวทุกคนได้เจอสามีที่ดีเหมือนอย่างพี่บีมด้วย
เอายกมือสาธุกันเลยค่ะ
ก็สัมผัสได้บ้างเพราะว่าน้อยมากเออแต่พอเวลา มีเราเองที่เราที่เราเอง เขาเป็นสามีเขาคนเดียวแหละครับ

เวลาเราเห็นคอมเมนต์ว่าแบบไม่อยากให้มีพี่บีมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือพูดอย่างนี้ก็เหมือนแบบว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อวย
ครอบครัวก็ เป็นพรที่ดีมากค่ะ ใช่ หลายๆคนสาวๆพอได้พรนี้ปุ๊บยกมือไหว้สาธุกันใหญ่